เมื่อช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะคะ

ช่วงประมาณห้าโมงเย็น

คือเป็นโกดังเก็บของ
อยู่หลังห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะคะในพื้นที่ถนนเทพกษัตรีอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะนี่คือศพของนายสันเพชรทองช่วยอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ ที่ลานจอดรถหลังห้างนะคะ มีคนเจ็บอีกหนึ่งนำส่งโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต
จากการสอบสวนนะคะได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียชีวิตทำงานในห้างนี้แหละค่ะ
เป็นพนักงานส่งของชุดบีอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยหลังเลิกงานก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ทฐานเจ็ดห้าหนึ่งสี่ภูเก็ต
จะกลับบ้านคนเจ็บเป็นคนซ้อนนี่ค่ะ
ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์นัดให้ผู้เสียชีวิตมาหานี่ไงคะนี่ไงคะ นัดให้มาเจอกันตรงลานจอดรถตรงนี้
แล้วก็นั่งรออยู่ในรถคันนี้ค่ะ พอผู้เสียชีวิต เขามาถึงเนี่ยนะโอ้โห มาเลย ครับ
เขาก็มาแบบโอ้โหเหมือนตะโกนเรียกกันอะนะ คือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกมาพร้อมเพื่อน
ก็ถือเหล็กห่อด้วยกระสอบตะโกนเรียกกันไปเรียกกันมาจอดรถจักรยานยนต์
เพื่อนของผู้เสียชีวิตถือเหล็กเดินไปหาผู้ก่อเหตุที่รถยนต์
ผู้ก่อเหตุก็เลยถือปืนลงมาจากรถนะคะ ยิงใส่เลย ผู้ก่อเหตุก็วิ่งเข้าไปจ่อยิงผู้เสียชีวิตแบบระยะเผาขน
ผู้เสียชีวิตที่กำลังคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์ก็เลยล้มไปเลยนะคะเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถเก๋งคันนี้แหละค่ะหลบหนีไป
ตำรวจแพทย์ไปตรวจสอบศพนะคะ เบื้องต้นเนี่ยค่ะ กระสุนฝังในกระสุนเข้าขมับซ้ายหนึ่งนัดนะคะครับ
ใกล้ๆกับศพมีหัวกระสุนตกอยู่อีกหนึ่งนัด ตำรวจก็มอบศพให้กับมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
นำศพส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดค่ะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงเช้าตัวผู้ก่อเหตุส่งรูปปืนไปให้ผู้เสียชีวิตก่อน
ผู้เสียชีวิตก็หัวเราะแล้วก็โทรศัพท์นัดเจอกันเหมือนกับจะนัดเคลียร์กันนะคะ
พอมาเจอกันที่ลานจอดรถที่จุดนัดหมาย ตัวผู้ก่อเหตุเขามีปืน
ก็เลยยิงตามที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะคะ ผู้ก่อเหตุเขามีปืนแบบนี้ นี่ โอ้โห

ใช่ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถก็หนีไป ครับ

สุดท้ายเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ผู้ก่อเหตุมอบตัวค่ะ มามอบตัวแล้วนะ
อบตัวกับพันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตนะคะ ครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอัครวัฒน์มณีบัวรัฐอายุสามสิบเจ็ดปี
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นี่คือบัตรประชาชนของตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ครับทะเลาะกันทะเลาะกันมานานอ่าเลยตัดสินใจยิงเลยค่ะเอา
ตัดสินใจยิงกันเลย ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุพร้อมของกลาง โอ้โห
ก็คือปืนนะคะที่ใช้ในการก่อเหตุกระทำความผิดเนี่ยนะคะ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อค่ะอันนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เลยค่ะ
แต่ฆ่าเขาตายแล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะฮะ